ระหว่างพระนางพี่บีน้ำทิพย์เนี่ยนะ

จูบจริงเมื่อคืนนี้คือจูบจริง

แต่พี่บีเธอยอมจูบจริงไงล่ะคุณ
ซึ่งงานนี้เราก็ไม่รู้ว่าหนุ่มฟิล์มพอรู้แบบนี้แล้วจะตื่นเต้นไหม

ก็เขินผมรู้มาก่อนอยู่แล้วว่าพี่บีไม่เคยเล่นเลิฟซีนมาก่อน
ก็ถามพี่บีว่าตอนก่อนเล่นนะฮะก็ถามก่อนว่าแบบจะเอาจริงเหรอ
คือมุมกล้องก็ได้นะก็คือเราไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ยิ่งถ้าแบบเขาไม่ได้อยากเล่นก็ผมว่าตามพาร์ทเนอร์เราดีกว่า
เขาอินเขาอยากที่จะเล่นก็เต็มที่
ถ้าใครได้ดูเบื้องหลังจะเห็นว่าพี่บีไม่ได้เป็นคนที่ตื่นเต้น

จริงคือได้ประกบกับตัวแม่ของวงการบันเทิงอะ

ใช่คือดิฉันอยากจะถามหวานใจตัวจริงของคุณบีมากเลยว่าได้ดูหรือเปล่า

ส่วนอีกหนึ่งความฮอตที่มาแรงแซงทางโค้งก็คือ
หนุ่มฟิล์มเนี่ยเขามีรายชื่อติดโผล่นักแสดงดัง
เทียบชั้นพระเอกรุ่นพี่อย่างพี่โป๊บธนวัฒน์และณเดชน์คูกิมิยะเลยนะคะ
ตามรอยเตรียมเข้าพบท่านนายก

จะได้ทำหน้าที่พิธีกรรับเชิญในรายการเดินหน้าประเทศไทยในเร็วนี้ด้วย

ใช่ค่ะก็คือเดี๋ยวต้องรอติดตามแหละตอน
นี้ต้องบอกว่าเป็นการแจ้งเกิดฟิล์มธนพัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ทั่วบ้านทั่วเมืองคือเป็นสามีแห่งชาติสองพันสิบแปดคนล่าสุดต้องบอกแบบนี้นะจ๊ะ

เอาจริงพอเริ่มดังก็มีดราม่ามีดราม่าคลิปลงคลิป
ธรรมดาเป็นธรรมดาของคนดัง